ก็เอ่อ มันก็เป็นคำพูดที่ ยากเหมือนกันนะคะ
คือหลังหลังจากเนี้ย แพทคิดว่าแพทคงจะตอบในส่วนของแพทได้เท่านั้น
ในส่วนของพี่เบ้นเนี่ยแพทย์คง ไม่อาจจะไม่ได้พูดถึงเลย
แล้วก็ขออนุญาตไม่ตอบเรื่องของพี่เบ้นอีกเลยอะค่ะ แล้วก็มันมันก็ยากเหมือนกัน
เพราะว่าหลังจากนั้นหลังจากวันที่พี่แพทพี่เบนโพสอะค่ะ
เราก็ยังไม่ได้มีการคุยกันแต่แพทย์คิดว่า เอ่
คำตอบมันก็น่าจะชัดเจนแพทย์ว่าพี่ๆทุกคน พี่ๆนักข่าว
รวมถึงทุกๆคนนะคะ น่า น่าจะเข้าใจเหมือนกับแพท
กับกับที่พี่เบนให้สัมภาษณ์เพราะฉะนั้น
มันก็เหมือนเป็นสิ่งที่เราก็ รอมาตลอดอะไรอย่างนี้ค่ะ
แล้วก็สุดท้ายก็อะโอเคเราก็ได้รับรู้แล้ว
ถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้มาทางสายตรง แต่ว่ามันผ่านจากการสัมภาษณ์
มันก็ พอจะจะจะเข้าใจได้เราก็เลยคิดว่าโอเค อ่า
นับจากวันนี้เป็นต้นไปก็เลยจะไม่พูดถึงเรื่องของพี่เบ้นแล้ว
แล้วก็ หน้าที่ของแพทย์ตอนนี้ก็คือ เป็นแม่ของน้องเร
ค่ะ กับกับการที่เลือก เลือกว่าเป็นเนี่ยมันก็เหมือนเป็นการชัดเจนแล้วว่า
เราเลือกค่ะ จริงๆอย่าใช้คำว่า เอ่อ
น้องก็ไม่ได้เป็นคนเลือกตั้งแต่แรก

คงเป็นอะไรที่เราเราเห็นแล้วแหละ แล้วก็พอจะเข้าใจได้ ในระดับหนึ่ง แล้ว
คือไม่ได้หมายความว่าวันนี้ที่แพทพูดเนี่ยเป็นเพราะว่าแพทเลือก
หรืออะไรเองอะไรอย่างเงี้ยแต่มันก็หลายวันที่ผ่านมาแล้วแล้วแพทก็
ได้ได้ทำความเข้าใจกับกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นหมายถึงกับ
กับสิ่งที่ พี่เบนได้ให้สัมภาษณ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มันก็เลยทำให้เราเข้าใจได้ ว่ามันน่าจะเป็นแบบนี้เพียงแต่ว่า
เราก็ไม่รู้คือเราเราก็แพทก็คิดว่าแพทเข้าใจน่าจะถูกต้องแล้ว
ก็เลยคิดว่าเป็นทางนี้น่าน่าจะเป็นทางออกที่ดีที่สุด
คือมันไม่ได้หมายความว่า อ๋อ แพทโหแพทเลือกแล้วเหรอแพทอะไรอย่างเงี้ย
คือถ้าแพทคิดจะเลือกแพทเลือกไปตั้งแต่วันแรกที่มีคำถามเกิดขึ้นแล้ว
แต่แพทย์ก็ไม่ไม่ไม่อยากจะไปถึงตรงนั้นอะไรเงี้ย
แต่ณวันนี้ ด้วยความที่ มันชัดเจนนะคะ
ในคำพูด ปฏิกิริยา บทสัมภาษณ์ที่มันออกมามัน ค่อนข้างชัดเจน
และแพทก็คิดว่าทุกคนก็ชัดเจนเพราะถ้ามันไม่ชัดเจน
คอมเมนต์หรืออะไรต่างๆที่เข้ามาตลอด ศุกร์เสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมา
คงคงไม่ได้เป็นในทางเดียวกันซะทั้งหมด แสดงว่า ทุกคนคิดเหมือนแพท
มันก็เลยทำให้คอมเมนต์มันออกมาในทางเดียวกันหมด เพราะฉะนั้น
มันก็เลยทำว่าโอเคมันก็ไม่ใช่แค่เราที่คิดไปเองคนเดียว
มันน่าจะเป็นแบบนั้น ถ้าอย่างนั้น หลังจากนี้ก็ไม่
ไม่มันแพทก็ไม่ว่าด้วยเหตุผลแล้วมันก็ไม่มีอะไรที่ต้องพูดถึง
เขาอยู่แล้วด้วย พี่ขออนุญาตถามว่าล่าสุดที่เขาออกมาให้สัมภาษณ์ ฟังแล้ว
จริงๆถามว่าหลายๆคนที่ฟังเป็นคนอื่นยังรู้สึกกระทบกระเทือนตัวเองตัวเราเองเรารู้สึกด้วยไหมคะ
ว่ามันแรงเกินไปไหมกับสิ่งที่ทาง ไม่หรอกค่ะคือมัน เอาจากใจแพทกลับ
รู้สึก สบายใจแล้วก็ชื่นใจ ที่วันนี้เขาได้พูด การที่เขาเก็บมันไม่ดีกับตัวเขาเลย
การที่เขาได้พูดมันเป็นสิ่งที่ดีที่สุด จะพูดแบบไหนก็ได้ อะไรก็ได้
ให้เขาพูด เพราะว่าเก็บแล้วแพทว่ามันมันอึดอัดแล้วเขาก็ไม่ไม่โอเคอะไรเงี้ย
แล้วก็ พอเขาพูดมามันก็เลยทำให้ ตลอดเวลาที่ที่ผ่านมา
มันมันชัดเจนมากขึ้น มันก็เคลียร์ใจเราไปด้วย
มันก็เลยสบายใจค่ะ แพทอันนี้แอบแอบเป็นห่วง
อะค่ะมัน มีโพสต์หนึ่งเกี่ยวกับปืนแล้วเขาแท็กหาแพทอะไรเงี้ย ค่ะ

แพทเชื่อว่าเขาไม่ทำร้ายแพทกับลูกแน่นอน
แพทเชื่อมากๆเขาไม่ใช่คนอย่างนั้น
แต่ว่ามันก็ต้องมานั่งคุยกันอีกว่า อืม มันต่อให้เขาไม่
อื้มมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมม
มาแล้ว แพทถึงมั่นใจว่าเขาเป็นคนดีแล้วเขาก็ไม่คิดจะทำร้ายใครจริงๆ แต่ต่อให้เขาทำร้ายตัวเองจริง ๆ หรือว่าอะไรก็แล้วแต่ แต่มันจะต้องไม่ ไม่เป็น

คิดว่าไม่งั้นรอเขาดีกว่าไม่ไม่อยาก กดดันหรือโทรจิกอะไรแล้วคือ
วันนั้นแพทย์ก็เครียดตรงที่ว่าแพทย์กลัวมาก
กลัวว่าเขาแบบจะทำอะไรหรือเปล่าหรือแค่โพสต์เฉยๆ
ไม่รู้ไงคะ เพราะว่าอย่างที่บอกแพทเคยผ่านตรงจุดนี้มาแล้ว

ปรากฏว่าก็ไม่ได้รับ
ก็ไม่ได้ตอบแพทคิดว่าโอเคไม่เป็นไร
งั้นก็รอถ้าถ้าจะคุยก็คงค่อยว่ากันว่าจะคุยแบบไหน ตอนนี้ก็

ค่ะอย่างที่บอกมันสบายใจมาก
แพทรอ รอการพูดจาที่ที่มันชัดเจนอย่างเงี้ยมานานแล้ว
ถึงวันเนี้ยเขาจะไม่ได้พูดกับแพทโดยตรง อืม
แต่พูดผ่านสื่อสักสักช่องทางหนึ่ง
มันก็ดีแล้วมันก็เป็นคำตอบให้แพทย์ได้แล้ว
เราเตรียมตรงนี้ยังไงบ้างคะ?
ตอนนี้ไม่เตรียมอะไรเลยก็คือ
อย่างเดียวเลยตอนนี้ที่เหลืออยู่คือหน้าที่
ของคุณพ่อแล้วก็คุณแม่

เขาก็ยังเป็นพ่อของเลส
แล้วแพทก็รู้ว่าเขาทำหน้าที่นี้ได้ดีมากๆ
ก็คงต้องคุยก็แค่เรื่องนี้ละ
กับคนที่มองว่าชีวิตพี่แพทแบบหนักหนาเกินไปกับสิ่งที่เจอมา
มันก็ทำให้แพทเข้มแข็งขึ้นทุกวัน
แล้วก็ทำให้เรามีความอดทน มากขึ้นทุกวัน
แล้วก็รู้ตัดสินใจ

ครั้งนี้ไม่ได้ตัดสินใจเพื่อตัวเองละ
ก่อนหน้านี้ ที่รอก็เพื่อลูก
มันก็ ชัดเจนแล้วว่า ก็ได้เท่านี้ก็ ก็เท่านี้นะลูก ค่ะ อืมค่ะ จริงๆเสียใจไหมที่ว่าสุดท้ายแล้วมันกลับมาเป็นครอบครัวไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แพทย์ให้สัมภาษณ์มาตลอดนะ ว่าพ่อของลูกดีที่สุด
ยังไงพ่อของลูกก็ต้องดีที่สุด
ถูกไหมเพราะฉะนั้น กว่าแพทจะมายืนจุดนี้ได้มันก็ เหนื่อยเหมือนกัน